โอ้โหต้องบอกว่าสลดมากนะคะ

เหมือนกับพยายามที่จะใช้เข็มขัดเนี่ยรัดคอลูกชาย
ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายอายุขวบกว่าเป็นเด็กลูกครึ่ง
เหมือนกับว่านะจะฆ่าลูกแล้วก็จะฆ่าตัวตายตาม
คนที่เห็นโอ้โหบอกตกใจมากนะเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบนะคะ
เขาก็รู้พิกัดเขาก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าก็เจอตัวเจอแม่นะ
แม่ก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลูกจริงที่ทำไปเพื่อประชดสามีชาวต่างชาติเท่านั้น
แต่สงสารเด็กอะ ถ้าใครได้เห็นได้ดูเนี่ยนะโอ้โหเสียงเด็กร้องเนี่ยนะน่าสงสารมากนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปที่โพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความว่าตอนนี้เอาเข็มขัดรัดคอลูกให้ตาย
ต่อไปแม่จะผูกคอตายตามลาก่อนเจ้าหนี้เก็บเงินงานศพนะ

โอ้โห จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ครับ
ซึ่งผู้หญิงที่บอกว่าเป็นแม่เด็กเนี่ยค่ะน่าจะเป็นหนี้หรืออาจจะประชดสามีที่เป็นพ่อของเด็กนะคะ
แล้วก็น่าจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
เผยแพร่ออกไปเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
นายชินกรแก่นคงนายอำเภออำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
ตำรวจสพภูผาม่านไปถึงบ้านเลยค่ะ
แล้วก็นำตัวนางสาวสุภาพรอายุสี่สิบเอ็ดปีมาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายอำเภอชินกรบอกว่าตอนที่สอบปากคำนางสาวสุภาพรเนี่ยค่ะ
นางสาวสุภาพรเมาค่ะ
เนี่ยยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยอะแม่ของเด็กอะ

เขาบอกว่าสามีเขาเนี่ยเป็นชาวรัสเซีย
ในคลิปเขาก็เลยพูดภาษาพูดกับสามีเขา
เขาน้อยใจสามีเขา
คือสามีที่เป็นชาวรัสเซียเนี่ย เขาเหมือนกับไม่สนใจ

ก่อนเกิดเหตุนี้ตัวนางสาวสุภาพรแม่ของเด็ก
ไปขอนมโรงเรียนจากอบตมาเลี้ยงลูก
แต่ก็ได้มาจำนวนนึง
แล้วที่เขาบอกว่าเขาจะเอาเข็มขัดรัดคอลูกเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าลูกหรอก
ก็รักลูกเหมือนกันแต่แค่อยากจะประชดสามีเท่านั้นเอง
นะครับก็ได้รับ การแจ้งว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ย
นะครับเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่พัทยาทำงานนะครับ
ด้วยที่น้อยใจว่าสามีอาจจะไม่ค่อยได้กลับมาบ้าน
แล้วก็ไม่ค่อยได้ส่งเงินมาให้ลูก
เขาก็เลยทำไปด้วยความเขานะครับด้วย
เขาก็เป็นคนที่ชอบดื่มดื่มเบียร์บ้างนะครับ
มีอาการมึนเมาอยู่นะครับ

ว่าให้สามีได้เห็นข้อมูลดังกล่าวนะครับ
เพื่อที่ว่าสามีจะได้ เกิดความสงสารแล้วก็
กลับมาหรือไม่ก็ส่งเงินอะไรมาเลี้ยงดูลูกบ้าง

เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องประสานทุกฝ่าย
เพื่อให้การช่วยเหลือเด็กก่อนนะคะในเบื้องต้น
เดี๋ยวจัดหานมโรงเรียนจากทางอบตมาให้
จัดหางบประมาณซื้อเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาให้
คือตอนนี้แม่ลูกเขาอยู่กันแค่สองคน
นะคะนางสาวสุภาพรกับน้องอังเร
จริงแล้วลูกสาวอีกสองคนเขามีนะคะแต่ไปอยู่กับญาติ
ก็เลยกลัวว่าเบื้องต้นถ้าไม่ช่วยเหลือน้องอังเรเอาไว้ก่อนเนี่ย
ไม่รู้ว่าตัวแม่ตัวนางสาวสุภาพรคนนี้
เครียดอีกจะเมาอีกจะมาก่อเหตุอะไรไม่ดีอีกหรือเปล่า
เบื้องต้นสงสารเด็กเห็นใจเด็กช่วยเหลือเด็กก่อน
เรื่องของแม่เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีว่ามีปัญหาอะไรขนาดไหน
แต่คุณเฟซบุ๊กไลฟ์อะไรเนี่ยกะจะให้สามีเห็นจะประชดเขาเนี่ย

ค่ะแต่คนที่ทุกข์ก็คือลูกอะร้องแบบ
โชคดีที่นายอำเภอไปช่วยทันนะครับ